เรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยถือว่าเป็นกฎระเบียบทางสังคมด้วยนะ

แต่เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เป็นคลิปสั้นคุณผู้ชมประมาณยี่สิบแปดวิ
คุณป้าคนนึงไม่ใส่หน้ากากอนามัย
พอมีคนไปเตือนป้าแกตอบกลับว่ายังไงดูพร้อมกันค่ะ
สักชั่วกันนี้ขนตัวรอตรงนี้ดีจริงพอ

เหมือนกับคุณป้าน่าจะเป็นเจ้าของร้านขายของชำไหมคะคุณ
แต่จะเป็นอะไรก็ตามคุณป้าไม่ฟังใครเลย
ใช่ค่ะนี่ลูกค้าเข้าไปจะซื้อของก็ต้องการความปลอดภัยไง
ถามว่าป้าไม่มีแมสเหรอต้องไปหยิบไกลเหรอ

แล้วก็ไม่ยอมเอามาสวมได้แต่บอกบอกว่าไง
บอกว่าหุบปากไปเลยหุบปากไปเลยมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าหุบปากไปเลยมายุ่งอะไรด้วย
โถมนุษย์ป้าผู้ไม่ใส่แมส
ชื่นชมน้องที่เข้าไปอธิบายเหตุผลความสำคัญในการสวมแมส ครับ

เจ้าหน้าที่ควรจัดพรบควบคุมโรคประกาศสวมแมสให้สักคดีหนึ่ง
แล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยบอกว่าปลเจ้าของร้านหรือพนักงานในร้าน
เห็นลูกค้าไม่ใส่หรือแอบถอดแมสให้ไล่ออกจากร้านโลด
แต่นี่ดูทรงแล้วเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าหรือยังไง
นี่ค่ะพอชาวเน็ตเห็นแบบนี้เขาทัวร์ลงเลย
แล้วถามว่าเป็นอะไรมากไหมป้าทำไมป้าถึงไม่ใส่
แต่ถ้าเป็นเจ้าของร้านจริงแล้วถือว่าอยู่ในร้านมันก็ไม่ได้นะ
เพราะร้านของคุณต้องมีลูกค้าต้องมีคนอื่นที่เดินเข้าร้าน
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเป็นเจ้าของเอง

จะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะว่าอยู่ในเคหสถานร้านฉันน่ะบ้านฉันน่ะ
ไม่ได้นะฮะถือว่าเป็นที่สาธารณะนะ
ใช่ค่ะไม่น่าเชื่อว่ายังมีแบบนี้อีกนะคะ
เชื่อไหมฮะว่าในโลกโซเชียลทัวร์ลงคุณป้าเยอะมาก